มาดูเรื่องปาฏิหาริย์ดีกว่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม อืม
ปฏิหารที่เกิดจากความรัก
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีน้องสาวแล้วน้องสาวก็มีลูก
ฉะนั้นตัวพี่ชายมีศักดิ์เป็นลุง
ทีนี้ลุงจะได้เจอหลานครั้งแรก

แล้วลุงคนนี้เขาก็มีอาการป่วยจิตเวทนะคุณผู้ชม
อาจจะพูดคุยอะไรไม่เหมือนปกติเท่าไหร่ แต่ลงทุนเปลี่ยนตัวเองเลยฮะ ค่ะ
นี่อาบน้ำสระผมให้ตัวหอมตัวสะอาดสะอาดเพื่อรอเจอหลานฮะ
เนี่ยผมเผ่ารุงรังก็มัดนะ มัดเลยฮะ นี่ครับเพราะว่าน้องสาวจะพาลูกมานี่
ป้อนนมเลย แค่ขอได้อุ้มหลานสาวเป็นครั้งแรกครับ แล้วลุงนี่ก็พูดคุยหยอกล้อกับหลานนะ
ลักษณะเหมือนคนปกติทั่วไป ดูไม่ได้มีอาการป่วยแต่อย่างใดครับ
เจ้าของคลิปซึ่งเป็นตัวเป็นตัวน้องสาวของผู้ชายคนนี้
คลิปนี้มีคนเข้าไปดูเจ็ดหมื่นกว่าครั้ง
แต่จับใจความได้ว่านี่คือหลานแล้วก็อุ้มหลานขึ้นด้วยความรักครับ

ดูคลิปนี้หน่อยฮะ นะ นะ นั่น ครับ ครับ นี่หลานครับ
อุ้มลุงนะจ๊ะ อุ้มหลานขึ้นมา
เขาเป็นอะไรบ้างนะดอมเมื่อกี้ที่ที่ญาติเขาบอกเขาเป็นอะไรบ้างนะ
เขาบอกว่ามีอาการป่วยจิตเวทไม่สามารถจะพูดคุยสื่อสารได้ปกติเหมือนคนทั่วไป
แต่อันนี้ก็ดูเหมือนรับรู้รับรู้ทุกอย่าง
จากเหตุการณ์นี้นะ ญาติญาตินะ จากเหตุการณ์นี้นะอา ๆ จากอันเนี้ย ครับ

รู้ว่ารักเป็นยังไงรู้ว่าต้องทำตัวยังไงเพื่อมารอรับหลาน
แล้วดูไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพิษภัยด้วยอะ
แล้วก็มองว่านี่แหละเป็นพลานุภาพแห่งความรักของลุงที่มีต่อหลานครับ